ตำรวจเองเขามีการตรวจพบชื่อของดาราสาวท่านหนึ่ง
ที่มีการสั่งซื้อยาไซยานายจากโรงงานที่มีการไปตรวจค้น
หนึ่งในนั้นอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปว่า
ชื่อเนี่ยค่ะมันจะมีคนเล่าไปต่างนานาว่า
เป็นคุณซายเจริญปุระหรือเปล่าเพราะ
คือเขามีคำใบ้มาบอกว่าเป็น
ดาราดังในวงการ ภาพยนตร์ นะภาพยนตร์ที่เข้าฉายเป็นของค่ายดัง นางเอกร้อย ล้าน
ทำเงินได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

ดาราสาวเนี่ยมีการสั่งซื้อยาสายนายไปเพื่ออะไร
ก็ไปตกที่พี่ซายเจริญปุระเดี๋ยวโทรไปหาพี่ซาย
แล้วก็ถามพี่ซายเลยว่ายังไง อะ ซายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ

เลย สายสบายดีนะ

ได้อ่านข่าวแล้วเป็นไงบ้างซาย

ค่ะคือหนูว่าตาม ข่าวประเด็นเนี้ย เขา โซเชียลเนาะ อืม

ไปถึงคนนู้นคน นี้อะไรเงี้ยเราก็เออก็แค่นั้นแล้ววันนี้ อืม

จนเพื่อนแคปมาให้ว่า

เพราะว่านี่สมัยได้ร้อยล้าน
มันก็จะยี่สิบกว่าปีมาแล้วไม่มีใครเข้ามาจำแล้วอะไรเงี้ย

ให้ดูว่าเต็มไปด้วยชื่อของเธอค่ะ อืมต้อง คือใจแบบเฮ้ย พี่มันช็อกนะ อืมแต่ปรากฏเมื่อกี้ หลังจากนั้น
อืม เออคือคดีมันใหญ่

ข้องกับคนเยอะ มีหลายคน

ย แล้วไปก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม
อยู่ก็แบบ เธอแน่ๆเลยอะไร

เหมือนใบใบชื่อที่เขาชอบใบใบ
เลย แบบ ต้องเป็นเพราะเหตุนั้นเหตุนี้มีแบบว่าความ อืม

ไม่ใช่หนุ่มกัญชัยฉันจะได้รู้

เนื่องจากตำรวจเป็นคนแถลงข่าวถูกต้องไหมคุณหนุ่ม
ว่ามี นางเอก คนนึงใช่ ไหมฮะตำรวจเป็นคนพูดด้วยซ้ำไปว่ามีนางเอกคนนึงตำรวจเขา บอกอืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นสังคมขึ้นว่า นางเอกคนนั้นคือใคร ใช่
คือเขาอยากจะรู้ซื้อไปทำไมเพราะว่าการครอบครองมีความผิดปรับหนึ่งล้านบาท
ซึ่งซึ่งมันเหมือนว่าจริงๆแล้วอะ ที่ใจเคยผ่านตามาก่อนที่จะเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ก็คือว่ามีนักแสดงเขาระบุว่าเหมือนเป็นนักแสดงแต่ก็อ๋อนักแสดงเราก็มีกันเป็นแบบ
พันพันคนนะเนาะ เออเยอะมากแต่ว่าวันนี้เหมือนที่มันเป็นประเด็นมา เยอะมาก
เพราะว่าเหมือนเขาระบุว่าเป็น นางเอกร้อยล้าน อ่า ซึ่ง อ่า อยู่ใน วงการ ภาพยนตร์
ซึ่งใช่แบบว่า ก็เลยมีชื่อเราเข้าไปด้วยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลา อืม
มันเชื่อมโยงกันยังไงมาถึงได้ยังไงอะไรเงี้ยคือหลายคนก็แบบว่า
ใช่ก็รีบออกมารับเลยนะคือแบบใจไม่ได้รีบไปเด้งรับเองค่ะ
แต่ว่ามันมีคอมเมนต์ที่มันมีชื่อเราจริงๆระบุลงไปอะไรแบบเนี้ย
พี่ซายก็เลยบอกว่าพี่ซายซื้อแต่ทรายแมวกับเครื่องสำอางใช่ไหมที่พี่โพสต์ไว้
คือมีแค่นั้นเองค่ะมันใจจะซื้อของออนไลน์จริง
แต่ว่าไม่ได้ซื้อของอะไรแบบ พิษดารแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบแอบไปซื้อด้วยนะ
คือไม่มีไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรใดๆค่ะเพราะว่า อืม
อย่างเท่าที่เรารู้เนี่ย ไซยาไนด์ก็เป็นสาร
แบบผิดกฎหมายต้องมีคำขออนุญาตครอบครองอะไรใดๆก็ตามค่ะ อืม
ซึ่งในหลายๆกิจการในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้ ค่ะ
ก็ไม่ได้มีกิจการอะไรอีกไง เออ อืม ทีนี้ที่เขาตีกรอบเข้ามาเพราะว่ามีคำว่า
นางเอกดัง ร้อยล้านเพราะว่าอย่างคุณท่ รายเองเนี่ยก็เล่นนางนาคก็เป็นร้อยล้านนะฮะ นางเอก ร้อย ใชอื
แต่นางนาคนานมากแล้วนะ นานนานนานมันนานจริงนะ มันยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
มันจะมีใครนึกถึงไง อืมอืม อ้าวโอเค เนาะ ยังไงก็ ขอบคุณทรายด้วยเนอะ
ขอบคุณนะพี่ชาย ขอบคุณค่ะ ขอบโอเคขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ที่โท รมาให้พูดค่ะ ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ เหลือหนึ่งสอง
สรุปแล้วใครอะหนุ่ม สรุปเป็นใครเธอ เขาไม่เขาก็ อะไรอีกอะ ให้เขาไปหา
คนเขายังเล่นละครอยู่ไหมทุกวันนี้ เธอต้องตอบฉันแค่นี้
เดี๋ยวฉันนอนไม่หลับเร็วบอกฉันหน่อย คือตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่นอนไม่หลับ
ทุกคนก็นอนไม่หลับอยู่ตอนนี้ทุกคน เขายังเล่นละครอยู่หรือเปล่า
เนี่ยถ้าเกิดตามคำใบ้มันก็เหลือนางเอกยังไม่กี่คนหกเจ็ดคน
ใช่ก็ค่ายดังมันก็ไม่กี่ค่าย อุ้ยอะไร
คนนี้เหรอเธอ จริงเหรอ อะไร ทำไมมีคนส่งหาพี่มดนะมีคนนั่งดู
อยู่ เหรอ ไหนขอดูหน่อยเร็ว โอ้ยเดี๋ยว ว้ายจริงเหรอ ไหนอะ มีคนส่งมา
อะไรมาไว้อะไร คนนี้เหรอพี่เมย์ เนี่ยเหรอ อ้าวคนละอันกัน
คนละคนละคนเว้ยไม่ใช่มันคนละชื่อกันหมดเนี่ย
ใช่เลยเอ๊ะหนุ่มไม่ปฏิเสธเนอะ ไม่แต่อันนั้นคือหมายถึงว่ามี
เพจที่ทำใช่เขารวบรวมมาแล้วรวบรวมมาเลยว่าดาราคนไหนที่เล่น
ภาพยนตร์แล้วดังได้ร้อยล้านเรียงมาเป็นแบบนี้เลย
ลูกสาวแม่ใช่ไหมโอ้หลายคนมากอันนี้อันนี้คือไม่ได้บอกว่า
เป็นหนึ่งในนี้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่แค่วิเคราะห์ กันมาให้เฉย ไอ้หนุ่ม อย่าแอปสิ แอปนี่ เอาเอาเอา ๆอะไปไป
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม